แล้วก็นับว่าเป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบห้า ปีเลยทีเดียวนะคะ
ที่บริเวณถนนจักรเพชรเนี่ย
จะถูกเนรมิตไปด้วยดอกไม้นานาพันธ์ถึงกว่า สี่สิบ ตันค่ะ
แล้วก็จิตอาสารวมแล้วนับ ห้าพัน คน
เขาร่วมกันจัดเป็นซุ้มดอกไม้เพื่อพ่อ
เปิดให้ประชาชนได้รำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
เราไปติดตามบรรยากาศทั้งหมดได้จากรายงานของคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าจากปากคลองตลาด

ชาวสวนและจิตอาสาจากทั่วประเทศไทย
ปักหลักกลางถนนจักรเพชรตั้งแต่ สิบแปด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม
เพื่อเร่งจัดดอกไม้ให้แล้วเสร็จภายในวันนี้
แม้บางรายจะเหนื่อยล้าจากการจัดดอกไม้ต่อเนื่องนานกว่า สิบสอง ชั่วโมง
แต่ด้วยแรงศรัทธาที่ต้องการถวายงานให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า
จึงทำให้จิตอาสานับ ห้าพัน คนบรรจงตัดแต่งดอกไม้แต่ละดอก
ปักชำให้สวยงามตามซุ้มต่าง
เพื่อแสดงพลังของคนดอกไม้และตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เราจัดดอกไม้ด้วยน้ำตานะคะไม่
ไม่มีวินาทีไหนเลยที่เราอยากให้เรื่องราวนี้เกิดขึ้น
เราไม่ได้อยากสร้างถนนดอกไม้นี้ขึ้นมาเพื่อเพื่อสิ่งนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เราทำร่วมกันเราคิดเหมือนกัน
แล้วเรากำลังพยายามทำสิ่งหนึ่งที่ร่วมกัน
ก็คือการจัดดอกไม้เพื่อถวายความไว้อาลัยต่อพระองค์ท่าน
พวกเราทั้งทั้งชุมชนที่เป็นเจ้าบ้าน
เลยมีโอกาสได้ต้อนรับเพื่อนพ้องน้องพี่

หรือแม้แต่คนที่อยู่ห่างไกลกว่า เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย กว่ากว่ากิโล
ที่มาจากอำเภอพบพระนะคะ มากันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ

ซุ้มดอกไม้ตลอดระยะทาง สี่ร้อย เมตร
จะถูกออกแบบภายใต้เรื่องราวที่แตกต่างกัน
โดยซุ้มที่หนึ่งมีชื่อว่าซุ้มคนไทย
เป็นซุ้มอุโมงดอกไม้ความยาว แปดสิบเก้า เมตร
ตามพระชมพันศาของพระองค์

ถูกออกแบบให้เป็นทิวเขาทางภาคเหนือ
สื่อถึงพระราชกรณียกิจของในหลวงราชการที่เก้า
ที่พลิกพื้นแผ่นดินที่เสื่อมโทรม

ให้กับเกษตรกรชาวเขา

ประดับด้วยพวงดอกไม้ขึ้นรูป

และถูกจัดวางเป็นรูปแผนที่ประเทศไทย

ห้อยระยะอยู่ที่ช่องประตู

ทันทีที่แงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าค่ะ

ดอกไม้นานาพันธุ์กว่า สี่สิบ ตัน

กว่า สี่ ล้านดอก ได้รับการสนับสนุน
จากชาวเผ่ามงค์อำเภอพบพระ

ชัยวัฒน์ปัญจพักดีผู้อยู่เบื้องหลัง

ระบุว่าต้องการให้งานนี้เป็นมากกว่าการจัดดอกไม้
แต่ยังต้องสื่อถึงเรื่องราวที่ทรงคุณค่า

โดยโจทย์ในการออกแบบคือต้องออกแบบให้ทุกอาชีพ

และต้องออกแบบภายใต้วัตถุดิบที่มี

ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่เก้า

การจัดดอกไม้ที่แค่สวยงาม

เราต้องการให้งานดอกไม้ครั้งนี้
สื่อความหมายบางอย่างให้กับคนที่มาร่วมงาน

สามารถร่วมชมดอกไม้เพื่อพ่อได้ตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย
บริเวณถนนจักรเพชรปากคลองตลาด
ตั้งแต่ลานปฐมบรมราชานุสรรัชกาลที่ หนึ่ง เชิงสะพานพุทธ
จนถึงหน้าสถานีตำรวจนครบานพระราชวัง
ผู้จัดดอกไม้ปากคลองตลาดได้ขอความร่วมมือ

เพื่อถวายอาลัยแด่สมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน